คุณผู้ชมครับเรามาดูข่าวนี้
ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงหากคุณกำลังรับประทานอาหารอยู่
ข่าวนี้อาจจะแบบหยุยหน่อย
ขนลุกหน่อยขยะแขยงหน่อยถ้าคุณผู้ชมยังอยากติดตามข่าวนี้

เผยแพร่พร้อมกับข้อความว่าเนี่ยมันไปอยู่ในท้องในลำไส้เราได้ไง
คิดและสยองหยุดอ่านกันก่อนค่ะ
แฮชแท็กแฟนเราชอบกินของสุกดิบ
แท็กฝากแชร์เตือนคนที่ชอบกินสุกดิบด้วยนะคะ
โดยเจ้าของคลิปกำลังวัดความยาวของพญาติตัวตืด
ที่ยาวถึงสามเมตรเก้าสิบเซนติเมตรมันใช่ไหมคุณ
จะสี่เมตรอยู่แล้วคุณแล้วมันก็หยุยมากอะค่ะ

ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองครับ

เล่าถึงคลิปพญาติตัวตืดที่แฟนสาวเอาไปโพสต์ลงในโซเชียล
โดยเล่าว่าเขาชอบกินอาหารสุกดิบเป็นประจำ

อยู่มาวันหนึ่งมีอาการปวดท้องน้อยและคันที่ทวารหนัก
เมื่อถ่ายออกมาพบตัวขาวอะไรออกมาเนี่ย

ก็จดจ้องมองดูจากนั้นก็ยืดตัวนี้ออกมาวัด

มีอาการแบบเริ่มแบบปวดท้องน้อยนิดๆครับ
แล้วก็ พอนั่นผมมันมีออกมาที่ที่ก้นหนึ่งตัวครับ
ก็หยิบมาดูเพราะนึกว่าปิงหรือตัวอะไร

มันออกมาเป็นสิบสิบตัวต่อครั้งทั้งหมดสามครั้ง
ผมก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลครับไป ขอยาโรงพยาบาลครับ
พยาบาลก็จัดยามาให้ครับพอกินได้สองวันปุ๊บมันก็ออกมาเป็นก้อนแล้ว แล้วผมก็ล้าง
ให้แฟนโพสต์ครับเตือนพวกเพื่อนๆที่ชอบกินสุกดิบ
โอ้โหได้ดูแบบนี้แล้ว
ใครที่ชอบทานอาหารสุกดิบนี่คือก็ต้องระวังนะ
ทีนี้เรามาดูข้อมูลที่เป็นความรู้กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง

บอกว่าพญาติที่พบเนี่ยนะคะเป็นพญาติตัวตืด
ก็มีทั้งพญาติตัวตืดหมูตัวตืดวัวตัวตืดควาย
เป็นพญาติตัวแบนสีขาว

สามารถที่จะผสมขยายพันธุ์ได้เองระหว่างปล้องด้วยนะคะ
เคยพบพญาติตัวตืดในลำไส้คน
ยาวถึงสิบห้าเมตรคุณผู้ชม

ใช่แล้วคิดดูสิคืออันนี้แค่เห็นเกือบสี่เมตรเราก็แย่แล้ว

มันสามารถกระจายไปตามอวัยวะต่างของร่างกายได้ค่ะ
แล้วพญาติตัวตืดเนี่ยมันติดได้จากอาหารที่ปรุงไม่สุก
อย่างพวกแหนมแบบนี้ลาบแบบนี้ก้อยแบบนี้
หรือว่าดื่มน้ำดื่มที่มันไม่สะอาด

เราก็ต้องป้องกันคือไปกินอาหารที่ปรุงสุก
ถ้าเกิดว่าเนื้อที่ซื้อมาแล้วเรามองเห็นเนื้อสดเนี่ยนะคะ
เวลาซื้อมาแล้วเจอเหมือนกับเป็นเม็ดสาคูฝังอยู่

แล้วก็ต้องดื่มน้ำที่เป็นน้ำสะอาด
ล้างมือบ่อยอันนี้ช่วยได้
แล้วก็ในทางการแพทย์เขาจะมีพวกยาฆ่าพญาติตัวตืด
ตัวยามันจะไปทำให้พญาติมันเป็นอมภาษณ์

ซึ่งจริงแล้วคือคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่เขาก็เคยแนะนำแหละว่า
เรื่องของยาถ่าพญาติอย่าไปมองว่ามันต้องกินด้วยเหรอ
คนเราทุกคนจริงกินยาถ่ายพญาติอย่างน้อยนะสามเดือนครั้ง

แล้วก็บางทีมันบางคนบอกว่าไม่ได้ชอบกินอาหารสุกดิบ
แต่ชอบกินพวกแบบผักสดแบบนี้ บางทีมันก็ มีอยู่ได้ มันมี ได้
นะครับยังขนลุกอยู่เลยนะฮะ